สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะพี่แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะเชื่อว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ถ้าใครติดตามทวิตเตอร์ของไทยรัฐนะคะคงจะได้เห็นผลโพลการสำรวจความคิดเห็นค่ะ
คุณยังเชื่อมั่นนะคะในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่
ต้องบอกว่าเป็นกระแสและท่อทาวจริงนะคะปิดผลรับบทไปเมื่อสิบเอ็ดโมงกว่าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มีคนร่วมโหวตทั้งสิ้นเยอะมากเลยนะเชอรี่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โหวตค่ะ
ผลออกมาตามภาพนะคุณผู้ชมนะคะ ก็เชื่อมั่น สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่เคยเชื่อมั่น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วนะคะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่นะคะคะแนนความเชื่อมั่นเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม
คือก็มีเชื่อมั่นสองเปอร์เซ็นต์อย่างที่พี่แจ๊คบอกไม่เคยเชื่อมั่นอันนี้คือเขาไม่เชื่อตั้งแต่แรก
ส่วนไม่เชื่อมั่นแล้วนี่แปลว่ากลับใจแล้วเปลี่ยนความคิดใหม่
ซึ่งการโหวตครั้งนี้นะคะก็มีการโพสต์ทางไอจีของไทยรัฐด้วยค่ะ
แล้วปรากฏว่าโพสต์นี้ก็มีดาราดังเนี่ยเข้ามาแสงความคิดเห็นกันมากมายหลายคนเลยคุณผู้ชม
เริ่มจากคนนี้นะคะมัมพลอยก็มาค่ะคอมเมนต์ว่าไม่อีกเสียงค่ะ
ท่านได้พิสูจน์ตัวท่านเองแล้วว่าท่านปกครองประเทศได้ล้มเหลวและปังพินาศได้อย่างน่าเชื่อน่าเหลือเชื่อค่ะ
ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บนะคะกระแตอาสยามก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองที่ว่าไม่เชื่อค่ะไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยเจ้าค่ะไม่มีเลยเลยจริงๆเจ้าค่ะนะคะ
ทางด้านคุณน้ำตาลชะลิตานะคะส่วนเสน่ห์นะคะก็เป็นดาราสาวดีกีนางงามนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ายังต้องเชื่อมั่นได้อีกเหรอคะ
ไปอีกหนึ่งสาวนะคะคุณผู้ชมคุณแป้งโกะค่ะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าไม่เคยเชื่อมาตั้งแต่ต้นค่ะ จริงๆมีหลายท่านมากนะคะแต่ว่า เรานำเสนอเท่านี้ก่อนเนาะ อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของคนที่เข้าไปร่วมโหวตนะคุณผู้ชมไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศหรอกแต่ว่าก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมัน
ตอนนี้คะแนนโหวตก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าโอ้เป็นทอทาวจริงๆที่หลายคนสนใจมากเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตามต่อกันในเรื่องของสถานการณ์โควิดของคนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมขานะคะ
แล้วก็ประกาศตัวเองว่าขอกักตัวด่วนเลย หลังจากที่ได้ทราบข่าวมาว่าพี่สาวเนี่ยติดโควิด นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมอืมโอ้โฮตกใจเหมือนกันค่ะ
คือพี่แพทย์นะคะได้โพสต์ข้อความขอโทษเอาไว้ก่อนเลยนี่ผมขอโทษทุกคนครับนะฮะที่ตัวเองอาจจะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน
อันนี้พี่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนที่จะรู้ผลตรวจนะคุณผู้ชม คือพี่แพทย์เนี่ยบอกว่าเพิ่งทราบเมื่อวานนี้ว่าพี่สาวเนี่ยติดโควิด ค่ะ
ซึ่งได้เจอกับพี่สาวยังไงบ้างเล่าให้ฟังพี่สาวเนี่ยมาใส่บาทตอนที่พี่แพทย์เนี่ยบวชอยู่เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานี่นะคะ
ซึ่งตัวพี่แพทย์นี้นะคะก็พอทราบข่าวก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างกักตัวแล้วก็รอผลตรวจแต่ผลเนี่ยออกมาแล้วล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็คือไม่พบเชื้อ
แพทพาวเวอร์แพทไม่ติดโควิดนะคะซึ่งพี่แพทย์เองก็ได้โพสต์ไทม์ไลน์ไล่เรียงกันมาตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะคะ
พี่ออสกิรติคนนี้ได้ร่วมงานกับพี่โกติ
ก็โชว์ผลตรวจโควิดนะคะครั้งที่สองนะตรวจมาแล้วเรียบร้อย
ไม่พบเชื้อนะคะพี่ออสก็แจ้งข่าวผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่า
ส่วนผลของอาต๋อยไตรพบเนี่ยครั้งที่สองของอาต๋อยก็ไม่พบเชื้อโควิดเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับพี่อ๊อและอาต๋อยไตรพบจะกักตัวครบสิบสี่วัน
ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการกักตัวพอดีค่ะ
ค่ะนะคะส่วนอาการของท่านอื่นก็ดีขึ้นเรื่อยนะคะ
อย่างคุณแพนเค้กเนี่ยค่ะทราบว่านะคะก็ดีขึ้นเรื่อยแล้วก็ไม่เกินวันที่สิบเอ็ด สิบสอง
ก็น่าจะหายออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเดี๋ยวอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐได้เลยค่ะ